คุณผู้ชมคะจากกรณีที่โลกโซเชียลนะคะ

ใช่ที่เขาไปยืนรอรถเมย์อยู่อะค่ะ
ที่ป้ายรถเมย์ที่เคหาร่มกล้าวนะคะ

หลายคนก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในโลกโซเชียลนะ

ก็แชร์กันไปแชร์แบบแชร์พิกัด คนก็ตามไปที่บ้านสุดท้ายไม่ใช่บ้านคนร้ายอะ
จนเจ้าของบ้านต้องออกมาบอกว่าอย่าแชร์ต่อนะ ไม่ใช่บ้านคนร้ายนะ เขาตกใจกัน
ผิดที่ผิดพิกัดนะคะเนี่ยที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อยู่ดีก็เดินไปถ่ายแล้วก็เดินหนีไป
เนียนเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยจับคนร้ายได้แล้วนะ

อืม เนี่ยค่ะตำรวจจับตัวคนร้ายได้แล้วอายุยี่สิบแปด
อืม นะฮะซึ่งล่าสุดตำรวจฝ่ายสืบสวนสนร่มเกล้าก็เนี่ยจับกลุ่มตัวนายวิชาดาอายุ ยี่สิบแปด ปี
เอาไปสอบปากคำนะฮะที่สน นะฮะจากการตรวจสอบประวัติโอ้โหโชคโชนทีเดียวนะฮะถูกจับกุมคดียาเสพติดที่สนลาดพร้าว
ล่าสุดถูกตำรวจสนโคครามจับกลุ่มเรื่องของยาเสพติดอีกจำคุกหกปีเพิ่งจะออกจากคุกมาเองนะฮะ
มาก่อเหตุและถูกจับกลุ่มได้อีกหนึ่งคดีก็เนี่ยฮะไปถ่ายใต้กระโปรงเขาเบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนันนะครับ
ผมว่ามันมีหลายคนที่โดนแบบนี้แต่ว่าไม่มีหลักฐานไม่มีคลิปแบบจับไม่ได้

สุดท้ายก็ตามตัวคนร้ายได้แล้วก็ถูกดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็ไม่เข้าใจทำไมไม่เข็ด
โดนแล้วโดนอีกแล้วยังมาทำก่อเหตุแบบนี้